ไปกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำตราด

ตอนที่เขาทราบข่าวกันเขาก็ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ก็มาช่วยกันนะครับเอาเรือลงไปข้างล่างฮะไปตามหา

นี่ฮะนี่คุณแม่นะ
ฮะ มาหาแม่ลูก

นี่นะฮะ สะพานข้ามแม่น้ำตราดนะครับ

หากันอยู่พักนึงอยู่ดีเอาลอยคออยู่

แต่ดูภาพผิวน้ำคือลมแรงนะคะพี่อุ๋

เห็นคลื่นน้ำเนี่ยค่ะ แล้วนั่นเขาไม่ได้ว่ายกลับเข้าฝั่งนะฮะ เหมือนกับเขาก็จะ ว่ายลอยคอไปเรื่อยๆ อืม ทีนี้เขาก็กลัวกัน เกิดหมดแรงขึ้นมาตะคริวกินขึ้นมาทำยังไงจมหายไปจะช่วยกันทันเหรอค่ะ อ๋อคล้ายๆกับว่ายกรรเชียงคือแหงนหน้าขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ ใช่ครับ ซึ่งไม่ได้มีทีท่าว่าเขาจะกลับเข้าฝั่ง นี่คุณแม่ก็ ค่ะ
เรียกอยู่บนสะพานนี่ฮะญาติพี่น้องกันมาเกือบสิบคนได้ทีแรกก็ม
องหาว่าอยู่ตรงไหนนะฮะนี่แม่น้ำตราดนะครับ
พอเห็นแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เอาเรือท้องแบนออกไปเลยนะฮะ แต่พอไปเจอแล้ว
เนี่ยโอมไม่ยอมกลับเข้าฝั่งนะ
เดี๋ยวจมเดี๋ยวจม อยู่มันกระโดดเลยอยู่ๆมันกระโดดเลย ไอ้โอม
นี่เขากลัวจะจมฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ สุดท้ายเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเอาเรือเข้าไปหานะฮะ ค่ะ

แล้วโอมก็ยอมฮะ ยอมไหว้ไปนู่น เข้าไปฝั่งนู้นนู่นป่าชายเลนนู่นเห็นไหมฮะ
กลัวจะหมดแรงซะก่อนไงคะทุกคนเป็นห่วงมาก

เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยฮะตรงนั้นเป็นป่าชายเลนที่ฝั่งตะมนต์วังกระแจนะครับ
เดี๋ยวลองดูตอนที่ เจ้าหน้าที่เขาพยายามไปเกลี้ยกล่อมให้กลับเข้าฝั่ง

ม มากับพี่เร็วๆ

มาเร็ว ไม่มีใครทำอะไรหรอก

แม่เราก็มาแล้วเนี่ย มาเร็ว

ทีแรกไม่ยอมไปนะครับ
แต่สุดท้ายก็ยอมไปนะฮะ
อาสากู้ภัยสว่างบุญช่วย สว่างบุญช่วยเหลือที่จังหวัดตราดนะครับ
คุณอัธพลนะฮะ

ยืมเรือยาวของชาวบ้านแถวนั้นไป

หลังจากนั้นก็พาโอมเนี่ยมาหาแม่
มาหาญาติพี่น้องที่ฝั่ง

แม่ก็ไปกอดปลอบใจอยู่

แต่คนที่เป็นห่วงมากคือคุณแม่นะคะ

รู้ข่าวอีกทีก็คือเขาก็แจ้งมาว่านี่ลูกชายอยู่ดีกระโดดสะพานลงไปเลย

โอมเนี่ยบอกว่าพอไปถึงตัวโอมก็พยายามพูดให้โอมเนี่ยสบายใจ
แล้วเขาก็ยอมขึ้นเรือกลับเข้าฝั่งนะฮะ
ตำรวจสายตรวจก็มาพูดคุยด้วยนะครับ

ตำรวจบอกว่าเท่าที่สอบถามเนี่ยโอมเขาเครียด

เมื่อเช้าก็เลยอารมณ์ชั่ววูบฮะ
มาถึงสะพานก็กระโดดลงไปเลย
โอ้โหโชคดีนะเนี่ยที่ไม่จมหายไป

กู้ภัยบอกมีคนมากระโดดลงน้ำบ่อยฮะค่ะแต่ส่วนใหญ่ช่วยได้
นะ ที่ช่วยไม่ทันก็มีเหมือนกันนั่นแหละ ค่ะนี่ก็ยังดีที่ปลอดภัย
เดี๋ยวแม่คราวหน้ายังไงอยากไปคิดสั้นอย่างนี้เลย